พาไปดูเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยเข้าไปในบ้านค่ะ

มุดเข้าไปในมุ้งของเจ้าของบ้านเป็นหญิงวัยหกสิบสองปี
โชคดีนะคะว่าผู้เสียหายเนี่ยตื่นขึ้นมาตะโกนร้องให้คนช่วยก่อน
คนร้ายก็เลยวิ่งหนีไปทั้งที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า

เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนค่ะวิ่งล่อนจ้อนออกจากตัวบ้านไปเลยค่ะ
อันนี้ขามาก่อนนะ ขามาก่อนยังใส่เสื้อผ้าครบค่ะ
อันนี้เป็นชายค่ะสวมหมวกเนธนารีสีเขียวผูกผ้าพันคอสีแดง
คือแต่งตัวมาเต็มยดนะคะอย่างที่เห็นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาเดินผ่านหมู่บ้านก่อน
ร้านค้าในหมู่บ้านนะคะก่อนที่จะเดินหายไปในซอย
ไปสักประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวเห็นนะคนร้ายจะวิ่งออกมา
คือไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะหลังก่อเหตุเรียบร้อย
แล้วก็มีชายสองคนเนี่ยวิ่งตามหลังคนร้ายมาด้วยเนี่ย
มาละมาละล่อนจ้อนออกมาแบบนี้ค่ะ คือคนร้ายเนี่ย
หลบเข้าไปข้างบ้านของชาวบ้านในระแวกนั้นนั่นแหละ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองของวันที่ยี่สิบ
กันยายนที่ผ่านมาค่ะที่บ้านเลขที่สิบหกทับหนึ่งหมู่สิบสอง
ตำบลคลองตะเคียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะไปฟังจากปากของนางฮารีฟะชีวิตไทย
อายุหกสิบสองปีเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้เสียหายกันหน่อย
เธอเนี่ยเล่าว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกินยาแล้วก็เข้านอนตามปกติ
จากนั้นคนร้ายย่องเข้ามาทางประตูหลังบ้านแล้วก็มุดเข้าไปในมุ้ง
แล้วก็พูดว่ามะขอนอนด้วย คือตอนนั้นเนี่ยเธอนึกว่าเป็นลูกชายอะค่ะ
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรทีนี้พอนอนไปสักพัก
คนร้ายพยายามดึงผ้าห่มพยายามกอดแล้วก็ขอหอมแก้ม
ตอนนี้แหละเริ่มแปลกใจแล้วก็เลยลองเอามือคลำดู
ว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงไปใส่เสื้อผ้าก็เลยลุกไปเปิดไฟ
ค่ะ สงสัยไง สงสัยพอเปิดไฟปุ๊บอ้าวไม่ใช่ลูกชาย เท่านั้นแหละ
ตกใจค่ะวิ่งออกไปข้างนอกเลยนะคะไปขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
แล้วก็มาช่วยกันจับตัวคนร้ายก่อนที่คนร้ายจะวิ่งออกไป
เหมือนภาพเมื่อสักครู่นี้ ระหว่างที่เธอกำลังโทรศัพท์แจ้งตำรวจด้วยนะ
เชื่อไหมคนร้ายวิ่งออกไปแล้วนะวกกลับมาอีกรอบอะค่ะ
มาทำไมรู้ไหมคะ มาเอากระเป๋า ลืม มาทำไม ลืมของ
ขโมยมาแล้วค่ะลืมเอาไว้หลังบ้าน ก็เลยกลับมาเอาค่ะ
ชาวบ้านเห็นก็เลยช่วยกันจับแต่ว่าไม่กล้าจับเพราะว่ามีอาวุธไงฮะ
หลังเกิดเหตุเธอไปเปลี่ยนประตูแล้วก็เอาอุปกรณ์มาล็อกหน้าต่างทั้งหมดเลย
กลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกค่ะ ก็พอเราเอนหลับไปสักพัก
มันมุดมุ้งมาบอกขอนอนด้วยสิมะบอกเป็นไรแล้วนะคิดว่าลูกชาย
เราก็คิดว่าลูกชายอย่างเดียวไม่คิดว่าเป็นโจรไม่คิดว่าเป็น
เนี่ยไม่คิดว่าไอ้นั่นไงว่าเอออะก็นอนไปป้าน่ะ
คิดว่ามันลูกก็ว่าลูกไม่สบายนะกดไปพอเห็นหน้ามันน่ะ
เราไม่รู้จะพูดยังไงถูกหรอกความตกใจว่ามันมาได้ยังไง
ตัวเนื้อมันร่อนจ้อนหมดน่ะเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาแบบนี้
เราก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันมันก็ไม่คิดว่าเราจะเปิดไฟด้วยนะ
กะว่ายอมมันก็คือยอมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนทางด้านเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
บอกว่าคนร้ายรายนี้ชาวบ้านรู้จักกันดีนะคะเรียกกันว่าไอ้หวัง
หรือว่าในหวังก็แล้วกันนะคะในหวังเนี่ยเป็นคนในตำบลเดียวกัน
แต่ว่าคนละหมู่บ้านซึ่งในหวังเนี่ยมีพฤติกรรมชอบลักขโมย
ขโมยของตามบ้านในยามกลางคืนตอนค่ำคืนจะไปขโมยของ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกนะคะซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะบันทึกเหตุการณ์บันทึกภาพไว้ได้ให้หมด
ก็เป็นของที่ขโมยมารวมถึงโทรศัพท์มือถือสร้อยทอง
แล้วก็ต่างหูทองที่ขโมยมาเนี่ยก็อยู่ในกระเป๋าสะพายด้วยเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้มีบ้านที่ถูกงัดค่ะแล้วไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้เพราะในหวังมีอาการคล้ายคนสติไม่ดี
ชอบแก้ผ้าเดินไปตามซอย บางครั้งเนี่ย ค่ะ
ถือมีดไล่ขู่ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะ คือชาวบ้านมองว่าไม่ได้สติไม่ดีหรอก
แต่ว่าเป็นเพราะว่าเสพยาเสพติดจัดจึงเพี้ยนมากกว่า
คืออยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือนะคะมาจับตัวหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านระแวกนี้เดือดร้อนระแวงกันไปหมดแล้วอะค่ะ
จับตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเอาไปบำบัดนะ
จะได้หายจากอาการหลอนจากยาเสพติดเนี่ยนะคะ